พักเก้าไกลนะครับเขาจัดปลาใสที่อาคารกีฬาเวทหนึ่ง
ด้อมส้มเขาไปตั้งแต่ประตูยังไม่เปิด นี่เขาจัดให้เวทีอยู่ตรงกลางแล้ว
ล้อมด้วยด้อมนะ ค่ะนี่แหละครับ
คือมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามอยากจะเห็นนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของเขาเหมือนกัน
อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศไทย
แล้วนี่เห็นคุณช่อบอกว่าทั้งข้างในนะ
ในอาคารกีฬาเวทรวมถึงสนามบอลสองสนาม
คือแบบว่าบอกว่าด้อมส้มมากันแบบ
ข้างนอก ห้าหมื่นกว่า
แกนนำหลักของพักนะครับทยอยขึ้นเวทีนะครับ

ปิยบุตรแสงกระหนกกุลฮะธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
แล้วก็ใช้ล่ามแปลภาษามือสำหรับ
ผู้ที่บกพร่องทางการได้ยินด้วยนะ
เพื่อให้เข้าถึงการประสานได้อย่างเท่าเทียม ค่ะ
มาดูไฮไลท์พิธาลิ้มเจริญรัฐครับ

ให้คำตอบก็คือก้าวไกลคือทั้งแผ่นดิน
ยืนยันจะเดินหน้าทำฝันให้เป็นจริง
เราติดลมมา สิบเจ็ด ปีต้องยุติวงจรรัฐประหารนะครับ
แล้วอีกมากมายไปฟังเสียงของเขาครับ
ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยกับผม
ผมก็ยังจะเป็นนายกรัฐมนตรีของท่าน
ไม่ว่าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผม
ผมพร้อมที่จะรับใช้ท่าน
แต่ละจังหวัดสามารถเลือกตั้งผู้ว่าได้ด้วยตัวของเขาเอง
ง งบประมาณที่เกิดขึ้นในบ้านเรา

แล้วพ่อก็รักประชาชนทุกคนด้วยครับ
นี่แหละครับเป็นบรรยากาศการปลาใสครั้งสุดท้าย

ของแต่ละพักการเมืองนะครับ

เมื่อวานนี้ลองไล่ดูไลฟ์ของแต่ละพรรคการเมือง

ขึ้นไปเกือบแสนสี่เลยนะ